ครับ แป๊บเดียว ครับครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ วันวันนี้จะมาคุยกับท่านภัคพงศ์เรื่องอะไรบ้าง ก็ตั้งใจ
แล้วก็เอาพยาบาลเข้าพื้นที่
ถ้ามีใครอยากจะกลับบ้านก็อยากจะให้ท่านช่วยอำนวยความสะดวก
ปกติแล้วถ้าเกิดมันมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนั้นชาตุตาเนี่ย
ตามหลักสากลแล้วมันต้องมีพยาบาลเกือบ สองสาม เท่าของของจำนวนรถที่เข้ามาใช้

ยังมีการประกาศแล้วแต่ว่าได้รับรายงานมา
จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ผมอยากจะขอเข้าไปคุยว่ามีกลุ่มคนเล็กๆที่ยังติดอยู่แต่ออกมาไม่ได้

ไปสสใครกี่คนพี่ จะไปเจรจา
พี่วิโรจน์มาใช่ใช่ใช่ผมขอคนที่เหลือออกมาครับ เดี๋ยวจะไปเอา
ไปเอาคนไปเอาคนที่ติดออกมา
เดี๋ยวจะไปเอาคนที่ติดออกมาครับ